ไหนเรื่องราวดีเริ่มต้นขึ้นแล้วก็เรื่องราวดีต่อเนื่องกันไปเลย

ให้แฟนที่ติดตามเหมือนได้ไปซื้อรถกับซ้อแอนเลย
บอกเลยว่ารถคันเดิมเนี่ยส่งซ่อม
เวลาเดินสายไปไหนมาไหนเช่ารถกันไปเป็นหมู่คณะเลย
ไม่ก็ต้องยืมรถของพี่บอยนานเข้าซ้อแอนบอกมันไม่สะดวกอะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อรถใหม่เลยดีกว่าค่ะ
เห็นด้วยอนุมัติซื้อไปเลยซ้อ
ซึ่งถ้ารถคันเก่าซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเป็นรถที่เอาไว้ใช้ขนชุด
แล้วก็ให้น้องแดนเซอร์ได้มานั่งคันนี้กันแบบสบายด้วยนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรถเขานะ
น้องปุ๊บปั๊บ ถูกต้อง ปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลย เพราะว่าตัดสินใจซื้อรถเมื่อวันพฤหัสปุ๊บปั๊บรับโชค เลข
วันศุกร์ก็ไปรับรถมาเลยทุกอย่างปุ๊บปั๊บไปหมดเลยค่ะ
แล้วซ้อแอนก็โชว์เลขทะเบียนให้เห็นจะกันด้วย นี่แหละ
ใครจะเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีเด้อให้โชคดีแบบปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลยนะคะ
ชอบโบมากนะคะสีแดงเข้ากับทะเบียนป้ายแดงนะคะกไก่
หนึ่งสองหกเจ็ด งวดหน้าเจอกันฉันจะรวยส่งท้ายปลายปี
รถสวยมากที่สำคัญเจ้าของสวยค่ะ
ก็ปรึกษากันอยู่ว่า เต็งซื้อรถไหมเออจะจะเอารถไหมจะเอารถไหนใช้อย่างเงี้ย
คือตอนนี้หนูไม่มีรถสักคันเลยมีแค่ MU-X ของของพี่บอย ซึ่ง ซึ่งอันนี้หนูก็รู้สึกเกรงใจถ้าเกิดจะเอามาใช้เอง
ขอให้ทุกท่านที่ดูข่าวนี้โชคดีนะคะกไก่หนึ่งสอง
ขอนแก่นนะคะสาวอีสานบ้านนา
มันกล้องอยู่ใน เออนะคะ สะกดจิตสะกดจิต
คุณผู้ชมค่ะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงจริงนะคะ